เนี่ยครับร้านไก่ทอดร้านนี้มีชื่อว่าร้านข้าวเหนียวไก่ทอดบังมีนตั้งอยู่บริเวณสี่แยกแจ๊บิลังอำเภอเมืองจังหวัดสตูล
ไปถามคุณวนิดาและเต็มสันนะครับเจ้าของร้านเธอเล่าว่า
หลังจากธุรกิจรายเดอร์รับส่งอาหารเกิดขึ้นหลายบริษัทนะ
อย่างที่เราทราบกันเนี่ยมีมากมายหลายสีแหละครับ
ทางร้านตัวเธอเองเนี่ยก็ได้รับการติดต่อเข้ามาเหมือนกัน
แต่เธอบอกว่าถ้าหากรับรายเดอร์ต่างตามแอปพลิเคชันทั่วไป
มันก็จะมีการหักเปอร์เซ็นต์ตามแล้วแต่ระยะทาง
หรือว่าแต่ละสีไม่เหมือนกันเก็บอย่างนี้
คือเธอบอกว่าเอางี้ละกัน ถ้าหากจะต้องจ่ายเงินตรงนั้น
เธอเก็บเงินส่วนนั้นเนี่ยเอาไว้จ่ายให้กับลูกน้อง
ที่จะไปเป็นรายเดอร์ส่วนตัวของร้านนี้ ที่จะส่งให้กับลูกค้าในละแวกต่างๆอ๋อเหรอ
เองจะดีกว่า เธอก็เลยให้ลูกน้องเธอนะครับ อ๋อ
แต่งตัวเป็นไก่เพื่อไปส่งไก่ทอด
เป็นเอกลักษณ์ของร้าน และเป็นเอกลักษณ์ของทางร้านนี่นี่นี่
ให้แต่งตัวอย่างนี้เลย ใครเห็นก็รู้เลยว่าสั่งร้านนี้
ใช่แล้วล่ะครับบอกเลยว่าได้รับการตอบรับดีมากๆเลยนะครับ ค่ะ
นี่ ตี ปีกตี ปีกปับปับปับปับปับเลย นี่ ตี ปีก
คือเขาบอกว่าวันแรกนะผลตอบรับดีเกินคาด
ลูกค้าชอบใจเด็กขอถ่ายรูปกันทุกบ้าน
เพราะว่าไปส่งเสร็จปุ๊บเอ้ามีไก่มาส่งมีไก่มาส่ง
เด็กขอถ่ายรูปสิครับ ทำให้มียอดขายเพิ่มขึ้นเนี่ย
หลายเท่าตัวเลยนะก็บอกเป็นพันสองพันอะ เออก็ดีเหมือนกันนะครับ เยี่ยมเลย
แล้วเขาบอกว่าถ้ามีการโทรสั่งมาในการโทรสั่งแต่ละครั้ง
คือทางร้านจะส่งให้กับผู้ที่ซื้อห้าสิบบาทขึ้นไป
ในเขตเทศบาลเมืองสตูนเนี่ยถ้าสั่งห้าสิบบาทขึ้นไปนะ ส่งฟรี
ไม่คิดค่าส่งค่ะแต่ถ้าส่งนอกเขตเทศบาลเมือง
อย่างเช่นในตำบลที่อยู่ใกล้กันแล้วก็คิดค่าส่งนิดหน่อย
บาท แต่ถ้าหากเข้าไปในซอยลึกหรือพื้นที่ที่มันค่อนข้างไกลแล้วก็ จ้ะ
ขออีกนิดนึงแล้วกัน สามสิบบาท โอ้แล้วของเขาไม่ได้มีไก่ทอดอย่างเดียวคุณเห็นไหม ค่ะ ค่ะ
มีมีแบบว่าเป็นไก่ที่แบบว่าเป็นซอส
ติดอยู่ตรงปากพูดไม่ออก ไก่กอและคือเขามีมากมายหลายไก่หลายชนิดไง กินเข้าไปซะ ค่ะ
ลองกินกันดูที่จังหวัดสตูนใครที่อยู่ที่นั่นนะครับ
ลองสั่งกันดูได้นะครับสำหรับใครอยากจะลองสั่งร้านเขามีการบริการสั่งสองรอบนะ
เอาให้มันถูกช่วงเวลานะก็คือรอบเช้าเจ็ดโมงจนถึงสิบโมง
และอีกรอบหนึ่งคือรอบบ่ายนะฮะเย็นบ่ายก็คือในช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาก็คือสี่โมงเย็น
จนถึงสี่ทุ่มเอ้าบางคนอยากกินแล้วแต่อยู่สตูนเอ๊ะคุณชนะ
จริงข้าวเหนียวไก่ทอดนี่แบบทานได้ทุกเพศทุกวัยนะ

เด็กก็ชอบแล้วก็ทานง่ายด้วยแล้วร้านนี้เขามีบริการส่งด้วย
ใครอยู่แถวนั้นก็โทรสั่งกันเลยสะดวกสบายมาก